คุณผู้ชมมาดูภาพเหตุการณ์ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง
คือเขามีประวัติเรื่องของการเสพยาแหละครับ

ล่าสุดไปคว่างปลาเข้าของใส่ร้านวัสดุก่อสร้างไปถีบรถจักรยานยนต์ของเขา
ถามว่าทำทำไมเขาบอกว่าผมต้องล้างคำสาป
ผมเจอร้านนี้ทำคำสาปใส่

นี่ชี้มือใส่กล้องปลาของใส่กล้อง ผลักรถของชาวบ้านล้มปลาข้าวของใส่ร้านไปอีก
นี่กล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนอันนี้มันคือร้านขายวัสดุก่อสร้างครับ
ผู้ชายคนนี้เดินดุ่มมาท่าทางเหมือนสติไม่ได้เอาทีไปอีก
นี่ฮะทำอะไรอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องนี่แหละครับ
แล้วก็หยิบก้อนหินคว่างปลาใส่ร้านหลายครั้งเหตุการณ์เกิดหนึ่งทุ่มของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ร้านนี้อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเจ้าของร้านก็ตื่นมาเห็น
โอ้ยข้าวของเสียหายหมดก็เลยไปดูกล้องก็เห็นภาพนี้แล้วเอาไปโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
พร้อมบอกว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมีอาการทางจิตแล้วเขาเคยเสพยามาก่อนอยู่แล้ว
แล้วก็อาจจะทำลายสมองเขาคุ้มครั่งขึ้นมาแต่เขาชอบไปทุบตีทำร้ายร่างกายแม่เขาเองด้วย
เคยถูกจับหลายครั้งแล้วก็ออกปล่อยถูกปล่อยตัวออกมาแล้วก็มาทำแบบเดิมอีก
หลังจากเกิดเหตุเจ้าของร้านก็ไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจก็จับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้
แต่เขาให้การลักษณะแบบพิลึกอย่างที่ผมบอกไปคุณผู้ชมเขาบอกว่า
เขาถูกคำสาปจากร้านเนี้ยที่มาทำเนี่ย
มาทำลายข้าวของต้องการล้างคำสาป
ปาก้อนหินใส่ทำลายข้าวของต่าง
ตำรวจเองคุณผู้ชมเองฟังก็คงจะไม่เชื่อหรอก
ก็คงจะเป็นเรื่องราวของยาเสพติดอะเนาะ
เสพจนหลอนนะครับตำรวจก็เอานำตัวไปตรวจปัสสาวะ
แต่ว่ายังไม่ได้พบสารเสพติดในร่างกาย
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีผลกระทบเรื่องของ
อาการทางประสาททางสมองเพราะเสพยามานาน
ก็เอาตัวไปส่งโรงพยาบาลจิตเวท

แล้วก็ให้ญาติมาช่วยกันตรวจสอบด้วยนะครับ